เราพูดถึงเรื่องของการติดตามเชียร์นักเตะไทยในศึกฟุตบอลลีกสูงสุดของญี่ปุ่นกันดีกว่า
เพราะว่าเขามีการแถลงข่าวกันเมื่อวานนะครับ
โดยเจนะครับแล้วก็อุ้ม
นั่นก็คือนิวได้มีการร่วมเปิดตัวกับหลายทีมในเจลีกของญี่ปุ่นครับ
เด็ดเลยนะครับเพราะว่าเมื่อวานครับ
ดาซูเปอร์สตาร์หลายต่อหลายคนนะครับ
ของแต่ละสโมสรส่งตัวแทนมาแล้วก็ยืนโปรโมทอย่างที่เราเห็นกัน
ภูมิใจที่มีตัวแทนของนักเตะไทยอยู่ในนั้นด้วยนะครับ
ชนาทิพย์แล้วก็ธีรทร ดูดีครับตรงกลางนี่ต้องใช้อันเดสอิเนสตานะครับ

ซึ่งแน่นอนครับนักเตะของเราสามคนอย่าลืมติดตามเชียร์ครับ
คอนซอเรซัปโปโรโดยชนะทิพย์สงกระสินคนนี้ครับ
ธีรทรบุญมาทันกับโยโกมาเอฟมารินอส
แล้วก็ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ของโออิตะทรินิตะครับ
โดยเจในฐานะตัวแทนของซัปโปโรแล้วก็อุ้มนะครับ
ในฐานะตัวแทนของมารินอสก็ขึ้นไปโชว์ตัว
แล้วก็แสดงความมั่นใจนะครับให้สัมภาษณ์กับสื่อ
หลังจากที่จบการแถลงข่าวแล้วก็แน่นอนครับ
มีการไลฟ์ให้เราได้ติดตามกันด้วยนะครับ
ทุกคนก็มีความมั่นใจสำหรับฤดูการใหม่
แล้วก็นักเตะซุปเปอร์สตาร์นอกเหนือจากอินเนสต้าเนี่ย
ก็ยังมีนะครับเฟอร์โนตอเรสเหมือนเดิมยังอยู่กับซากันโทสุ
ซึ่งเป็นสองนักเตะดีกรีทีมชาติสเปน
ชุดแชมป์โลกสองพันสิบแล้วก็แชมป์ยูโรสองสมัย
รวมถึงทางโชว์นะครับของนาโกย่าแกมปัสเอส
อดีตดาวยิงทีมชาติบราซิลของแมนซิตี้
ชนะทิพย์แล้วก็ธีรทรเนี่ยมีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับ
หลีกของญี่ปุ่นประกาศเลยครับว่าเป้าหมายในซีซั่นนี้
จะพาต้นสังกัดคว้าโคต้าไปเล่นในศึก
นักฟุตบอลไทยคืออยากจะมาเล่นที่นี่อยู่แล้วอะไรเงี้ย
แล้วว่าวันนี้ผมได้มีโอกาสเป็นเป็นครั้งที่สอง
ได้มาเล่นที่ที่นี่ก็รู้สึกดีใจครับ
มันมีความหมายสำหรับผม ครอบครัวทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เป็นความฝันของผมที่สุดในในในชีวิต
ที่ได้มาเล่นในลีกของ ของระดับแถวหน้าของเอเชีย
ของของญี่ปุ่นในเจลีกนี้ ส่วนน้องใหม่นะครับ
อย่างธิติพันธ์ที่มาค้าแข้งเป็นครั้งแรก
ก็ได้รับความสนใจจากสื่อญี่ปุ่นจำนวนมาก

เจ้าตัวก็ยอมรับว่ามีอุปสรรคหลายอย่างในช่วงแรก
แต่เชื่อว่าจะปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมการใช้ชีวิต
รวมถึงการเล่นฟุตบอลสไตล์ญี่ปุ่นได้ครับ จริงๆมันก็ ก็ถือว่ามีอุปสรรคเยอะแหละ เพราะว่าเรามาเล่นต่างแดนครั้งแรกไม่ว่าจะเป็น
ษา วัฒนธรรมการใช้ชีวิตหรือว่าการสื่อสารเพื่อนร่วมทีม ตรงนี้มันก็ ผมว่ามันก็ก็เริ่มพยายามปรับไปเรื่อยๆในแต่ละวัน ผมว่าตอนนี้ผมก็เริ่มสื่อสารกับเพื่อนมากขึ้น เริ่ม เรียนรู้วัฒนธรรมของเขามากขึ้น มันก็ มันก็
ไปเป็นตามเวลาอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ดีขึ้นเรื่อยๆของผมก็ ผมว่าถ้าอยู่ไปเรื่อยมันก็ไม่น่าจะมีอุปสรรคอะไรด้วยครับ
นัดแรกครับของศึกฟุตบอลเจลีกนะครับ
จะแข่งขันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์
โดยซัปโปโรของชนะทิพย์จะพบกับชดันเบมาเร่
ส่วนโยโกฮามาเอฟมารินอสของธีรทร
จะไปเยือนกระบะโอซาก้าแล้วก็โออิตะทริตะของธิติพันธ์
นั้นจะพบกับคาชิมาแอนเลอร์ก็ติดตามนะครับ
เชียร์นักเตะไทยกันได้ในศึกบอลลีกสูงสุดของญี่ปุ่นครับ